ท่านผู้ชมครับดูปัญหาเรื่องที่จอดรถหน่อยอีกหนึ่งปัญหาคลาสสิกในสังคมไทย ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่หน้าบ้านไม่ใช่ในซอยนะครับแต่เป็นพื้นที่ที่เป็นร้านค้า
คนที่ไปจอดเนี่ยเป็นรถเก๋งเขาจะไปซื้อของตลาดแถวรังสิต
ไปจอดหน้าร้านที่เป็นร้านซ่อมรถร้านหนึ่งแต่ไปซื้ออีกร้านหนึ่ง
ปรากฏว่าทางเจ้าของร้านเนี่ยเอารถมาจอดแบบใกล้กันแบบที่ว่าเขาถอยออกไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปดูนะฮะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
มันสมควรไหมล่ะปิดท้ายรถผมเนี่ยผมจะออกยังไงอะ
ปิดท้าย ตั้งใจมากกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจผมจอดไปซื้อของแป๊บเดียวเองอะ

ถ้าถ้าหยุดดูตรงเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้นะ
คือเจ้าของคลิปเนี่ยคือรถเก๋ง
ส่วนร้านซ่อมรถที่เขาอยู่ตรงเนี้ย

พอรถเก๋งจอดปึ้งแล้วเดินไปซื้อของร้านอื่น

อืมบอกว่ามันชีดมาก

แล้วก็ก็ถอยออกสินี่ฮะ
เราเจอทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ
เอาทางฝั่งของเจ้าของคลิปก่อนคนโพสต์นะฮะ

นายจีรันดรชัยกิจนะชื่อเล่นชื่อเอก

เขาบอกว่ากระบะดำในคลิปเนี่ยนะ
เจ้าของก็คือเจ้าของร้านซ่อมรถยนต์ที่อยู่
ในร้านที่เขาเดินไปหานั่นแหละนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสิบโมงยี่สิบแปดพฤศจิกายน

จะไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับ
ทีนี้ก็วนหาที่จอดนะครับ
หน้าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่มีที่จอด

เขาก็ไปจอดเพราะเป็นร้านข้าง
เป็นหน้าร้านของร้านซ่อมรถยนต์
แต่เขาคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันคือที่จอดสาธารณะ
เนื่องจากเห็นไหมมันมีถนนกั้นกลาง

จอดแป๊บเดียวฮะเขาก็เดินไปซื้อของนะ
พอกลับมาเอ้าก็เห็นตามภาพ
เขาก็รู้ว่าอ๋อของร้านนี้เขาก็เลยเดินเข้าไปหาในร้าน

แต่เจ้าของร้านไม่เลื่อนก็ลักษณะอย่างที่ได้ยินในคลิป
สุดท้ายต้องตามตำรวจให้มาช่วยเคลียร์นะ
คือคนถ่ายคลิปเนี่ยฮะเขาบอกกับเราว่าปกติเนี่ยเขามาตลาดที่เนี่ยบ่อยนะ
แต่นี่คือครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วชาวบ้านแถวนี้บอกว่าก็เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เหมือนที่เขาเจอเหมือนกันเนี่ยฮะ
เนี่ยจอดอย่างเงี้ยเขาบอกเขาจะถอยยังไง ค่ะ

ฝั่งนู้นเขาบอกคุณก็เดินหน้าไปแล้วคุณก็หักใหม่

เขาบอกว่าเลื่อนไปข้างหน้าแล้วถอยออกมันถอยได้ คือจริงข้างหน้ามันไม่ได้มีพื้นที่เยอะ
ในรูปที่ผมถ่ายเนี่ยผมใช้เลนวายถ่ายแล้วผมคว่ำกล้องลงมันก็จะดูเหมือนมีพื้นที่เยอะ
เยอะหน่อยแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ครับบวกกับการพูดจาของของเขาแสดงตัวเหมือนห่วงพื้นที่ ไม่ให้ใครมาจอดตรงนี้
ถ้าเกรงว่าถ้าเกิดเราเลื่อนแล้วไปโดนรถเขามันก็จะเป็นเรื่องอื่นอีก
เพราะว่าเขาก็พูดมาแบบนี้แล้วนะด้วยอารมณ์ของเขาด้วย

ก็ประมาณว่าเขาโดนมาเยอะคุณคุณไม่รู้หรอกคนที่มาจอดตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
เขาโดนมาเยอะอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าโดนอะไรนะเนื่องจากพื้นที่มันเป็นที่สาธารณะ
เราไม่ได้ไปจอดในที่ของบ้านเขาหรือหน้าติดร้านเขา
ผมได้โทรแจ้งตำรวจเพราะผมแจ้งตำรวจว่าผมเอารถออกไม่ได้เขาไม่เลื่อนให้
เพราะขณะที่ผมไปอยู่ที่รถเนี่ยคุณป้ากับแฟนเขาเนี่ยก็ยืนมองแบบไม่มาไม่มาเลื่อนให้คือมองผมแบบว่าผมจะทำยังไง
ใช้วิธีเอาออกยังไงอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ยืนมองเฉยผมก็เลยแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาช่วย
ใช่ตำรวจมาตำรวจก็เขาก็ยังไม่ออกมาเลื่อนนะทั้งที่ตำรวจก็มายืนอยู่กับผมแล้ว
หลังจากนั้นคู่นึงตำรวจเข้าไปคุย
ไปคุยกับเขาก็ประมาณว่าบอกว่าถ้าไม่เลื่อนรถมันก็ไม่ถูกต้องมันผิดกฎหมายเนื่องจากมันไม่ใช่ที่ของตัวเอง
ไปปิดเขาแบบนั้นอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยยอม เขาก็เลยยอมเขาออกมาเขาก็เลยพูดว่า เราแค่จอดแป๊บเดียวเอง
แล้วเขาบอกว่าเขาจอดแป๊บเดียวเองเขาแค่จอดขวางไว้แล้วก็เข้าไปทำงานรีบ ซึ่งมันเป็นหนังคนละม้วนกันกับในคลิป
เรื่องนี้ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายครับ เราก็ไปสอบถามทางฝั่งอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับได้เจอกับ นางพาพัฒสิทธิ์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถ ที่เอารถไปจอดแล้วก็ใกล้ๆรถของคนโพสต์เขา ค่ะ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะเธอบอกว่าพื้นที่หน้าร้านเธอเนี่ยเธอกั้นพื้นที่เอาไว้เพื่อรองรับลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเนี่ยจะเป็นรถใหญ่ อ่าอย่างเช่นรถเมล์นะหรือว่ารถขนน้ำเห็นไหมนะดูฝั่งตรงข้ามนะฮะเธอบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา วันที่เกิดเหตุเนี่ยสามีเนี่ยขับรถออกไปซื้อของพอกลัค่ะ บมาเอ้า ก็มีรถมาจอดก็เลยไปจอดข้างๆรถคันนั้นก็คือรถของคนที่ให้สัมภาษณ์เราเจ้าของคลิปนะแล้วสามีก็เข้าไปทำงานในร้าน
จากนั้นหลังจากที่เจ้าของรถเขากลับมาจากซื้อของ เดินมาถึงที่ร้านของเธอเนี่ยมาถึงยังไม่ทันคุยอะไรเลย ยกกล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิป ก็อย่างที่เห็นในโซเชียลเธอยอมรับว่าตรงนี้ตรงนั้นนะที่จอดรถเนี่ยมันไม่ใช่ที่ของร้านเธอก็จริงนะมันเป็นที่สาธารณะ แต่อืม คนจะมาจอดก็ควรจะมีมารยาทไหม เห็นว่าเป็นหน้าร้านนะควรจะมาแจ้งทางร้านที่เขาอยู่หน้าร้านถนนตรงนี้ก่อนหรือเปล่าเพราะมันท
ก็เสียโอกาสเนื่องจากลูกค้าจะมาใช้บริการร้านก็ไม่มีที่จอดรถค่ะแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอแบบนี้มีคนมาจอดรถขวางหน้าร้านเธอเนี่ยประจำนี่ฮะอันนี้เธอก็เอามาให้ดูนะบอกเนี่ยหลายกรณีค่ะน่ะนอกจากนี้นะถ้าจะให้ยกที่กั้นสำหรับจอดรถออกเนี่ยเธอบอกว่าก็ทำได้อ่าทำไมถึงเป็นที่สาธารณะ
แต่ร้านอื่นต้องยกด้วย ยกให้หมดทั้งแนวไม่ใช่จะให้ร้านเธอเนี่ยยกแค่ร้านเดียว
ทีนี้พอมีคลิปถูกเผยแพร่ไปแบบนี้นะครับ นางพาพัฒสิทธิ์ที่บอกกับเรานะครับ
บอกว่าไม่ติดใจนะไม่ติดใจแถมยังฝากขอบคุณไปถึงคุณเอกเจ้าของคลิปด้วย
เหรอคะ ใช่ฮะที่โพสต์ลงโซเชียลแบบเนี้ยเพราะว่าแม่คุณเขมสอน
ร้านก็จะได้ดัง มันเห็นหน้าร้านเห็นป้ายประกาศขายตึกแถวกับเบอร์โทรชัดเจนดีเหลือเกิน คนจะได้ รู้
ถูกต้อง เห็นป้ายอยู่ป้ายเบอร์เรอเลยเมื่อสักครู่เนี่ย หลังจากมีข่าวไปแล้วเห็นป้ายอย่างนี้เนี่ย
โอ้โห คนโทรมาหาติดต่อขอซื้อตึกแถวไม่ขาดสาย เหมือนกับโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปในตัวนะอืม
อ่าเราก็ถามว่าอ่าแล้วขายเท่าไหร่ฮะตึกแถวอะไรเนี่ยเธอบอกอ๋อ
ขายยี่สิบห้าล้านบาท อ๋อนี่ไงป้ายเบอร์เลยเบอร์โทรชัด เหรอคะ ๆเผื่อเขมสอนสนใจ ยี่สิบห้าล้านบาทไปหาได้เลย
ขอยืมเงินคุณภาคภูมิสักหน่อยดีกว่า แต่จอดรถดีๆนะ
กับเพราะเอิญที่เราจะขายบ้านก็กลายเป็นโปรโมทบ้านเราไปเลยแล้วกัน
เราก็ไม่คิดอะไรแถมเมื่อเช้ามีคนโทรมาซื้อบ้านด้วยโอ้ขอบคุณนะคะ
ที่ที่ทำให้ขนาดนี้คุณเจอทุกวัน
จอดหัวทิ้งไว้หางทิ้งไว้แล้วที่พี่ถ่ายรูปไว้คือจอดทั้งตัวเลย
ติดเครื่องด้วย แล้วคุณก็เห็นพี่นั่งเนี่ยแล้วติดเครื่องอะ
ลมมันพัดไปไหนอะมันก็หน้าพี่หมดเลยพี่ต้องเดินกางร่มไปบอกเขา
ถ้าคุณอยากจอดจริงและกล้าจริงคุณต้องดับเครื่องให้ฉัน
บางคนจอดครึ่งหัวไว้เนี่ยหัวโค้งอย่างนี้ก็จอด
อยากจอดตรงไหนก็จอด ประมาณว่าจะอ้างว่าซื้อของแป๊บเดียว
เวลาเราเดินไปบอกเขาดีเขาจะใช้คำพูดอย่างนี้ทุกคน
ขอซื้อของร้านนี้แป๊บเดียวไม่จำเป็นต้องรอให้เจ้าของเอาเก้าอี้ตั้ง
ถูกไหมเขากั้นไว้แบบนี้ความรู้สึกทุกคนควรจะรู้
ถ้าคุณไม่ใช่ลูกค้าร้านนี้คุณก็ควรเขยิบไปนิดนึงใช่ไหม
แต่เวลาเราเดินไปเขาก็จะบอกว่าเขาจะมาซื้อร้านนี้แป๊บเดียว
จนพี่ขี้เกียจกางร่มเดินไปบอก ฟังอยากจอดก็จอด
แต่แฟนพี่มาแล้วจอดไม่ได้ก็จอดได้แค่ไหนก็แค่นั้นไง
แฟนพี่ก็เลยทำแบบนี้ อ่า เราก็ไปถามชาวบ้านแถวนี้ด้วย ค่ะ
จะได้ให้ครอบคลุมทุกฝ่ายนะครับชาวบ้านบอกว่าเอาจริงนะ
ปกติแล้วจุดนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ตลาดเอกชนก็จริงนะ
แต่ว่าพื้นที่จอดรถเนี่ยมันเป็นพื้นที่สาธารณะ
ไม่ใช่ของร้าน ไม่ใช่ของร้านไหนเลย นะแต่ทุกร้านเนี่ย ค่ะ
เอาที่มาวางปิดกั้นหมดทั้งเหล็กทั้งยางรถยนต์อะไรพวกนี้
มาวางเหมือนกับเป็นที่จอดรถส่วนตัวของแต่ละร้าน อ๋อนี่ไง
เขาก็วางไว้ เนี่ยซึ่งชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง มันก็เลยมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นประจำ ค่ะ อ๋อ
อ่าประมาณอย่างนี้แหละฮะ ครับ ใช่ฮะ นะเรื่องของที่จอดรถ คลาสสิกค่ะ